นี่แก๊งเพื่อนเขาก็ไปกันนะไปถึงแต่หกโมงเช้าเลย
พอไปถึงอุ๊ยพระท่านมาบินทบาท
เราไปทำบุญกันหน่อยเปล่าก็ชวนกันไป
ทีนี้ตอนจังหวะที่รับพรลองฟังดูนะคะ
ลองฟังบทให้พรดูค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะ

ภา ลัง

คุณผู้ชมที่ไปทำบุญตักบาทบ่อย
ครับ คุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกหน่อย

แปลกยังไงบ้างบางคนบอกว่าสำเนียงแปลก
นโมตัดสะพระควโตอันนี้ใช่

แต่บางคนก็บอกว่าแต่ว่าตอนนี้เขาให้พร
เขาไม่ขึ้นด้วยนโมตสะไงเขาขึ้นสะพีเลยไง

พี่ออนแฟนรายการประจำของเราบ้านอยู่สุรินทร์ ค่ะ

ว่านี่เป็นสำเนียงของพระเพื่อนบ้าน

เนี่ยคุณผู้ชม พอได้ฟังแบบนี้รู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยนะที่เขาไปในแก๊งนี้นะ
พอได้ยินบทให้พรแบบนี้หลุดขำออกมาก็มีค่ะ
แล้วเราก็เลยไปคุยกับแม่ค้าขายอาหารทะเลที่หาดวรรณภาหน่อยละกัน

อ๋อ อ๋ออะไร คุณป้า อ๋ออะไร
มีมีที่ผ่านมามีพระที่ไม่ใช่พระ
ฮะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพระที่ไม่ใช่พระ อ้าว

ใช่ใช่ก็จะมาบินทบาทอยู่ประมาณ สองถึงสาม รูป
ถามแม่ค้าขายอาหารทะเลเขาบอกอุ้ย

น่าจะบอกเหมือนแฟนรายการเลยบอกว่าน่าจะไม่ใช่พระไทยหรอก
เพราะว่าสำเนียงน่าจะคล้ายคนพระที่อยู่ประเทศใกล้เรา
หรือว่าอาจจะเป็นพระต่างชาติมาจำวัดอยู่ที่ไทยหรือเปล่า
นักข่าวของเราค่ะไปที่สำนักสงฆ์พรมสุนทร
อยู่ใกล้กับหาดวรรณภานั่นแหละไปคุยกับเจ้าสำนักสงฆ์นะคะ
ก็คือพระโพธิวโรภิกขุท่านบอกว่าอ๋อที่ให้ดูรูปเอาคลิปนี้ให้ดู
พระรูปนี้ไม่ใช่พระในสำนักสงฆ์นี้แน่นอน
น่าจะเป็นพระที่มาจากที่อื่นแหละเพราะว่าฟังจากสำเนียงแล้ว
น่าจะมาจากกัมพูชาและที่สำนักสงฆ์แห่งสำนักสงฆ์แห่งนี้
มีพระแปดรูปไม่มีรูปไหนสวดสำเนียงแปลกแบบนี้
อันนี้เท่าที่เราไปสอบถามมานะคะครับ